ทุกผู้ชมครับมีคลิปที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรนะครับ

แต่ว่าสายการบินต้นสังกัดออกมาชี้แจงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้โดยสารของเที่ยวบินเที่ยวเนี่ยที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิในประเทศไทยนะฮะ รอห้า

คือถ้าท่านผู้ชมรอรอเครื่องบินห้าชั่วโมงเนี่ยก็จะเหมือนกับคุณลุงท่านเนี่ยไปดูนะครับ
คุณจะให้รออย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ยังไง ไม่ใจเย็นเพราะว่าผมรอมาห้าชั่วโมงแล้วคุณไม่มีสิทธิ์มาบอกผมว่าผมใจเย็นเพราะคุณไม่ได้อยู่ในฐานะผมผมรอมาห้าชั่วโมงแต่ว่าบอกผมว่าใจเย็นอย่ามาพูดนะถ้าไม่พูดมีเรื่องกันเลย ผู้โดยสารฟังนะผมทำงานผมก็ไม่อยากมีปัญหาเหมือนกัน ก็เรียกมาแล้ว คุณก็เรียกคุณที่รับผิดชอบมา เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา

ก็เหมือนที่คุณลุงบอกโอ้โหอย่ามาบอกว่าใจเย็นเลย

ว่าสาเหตุที่ต้องรอนานขนาดนี้คืออะไร
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นห้าชั่วโมงนี้โอ้โห
คนที่เขาต้องไปทำธุระเขาเดือดร้อนนะ
ก็เนี่ยผู้โดยสารยืนกันเต็มเลยฮะ
บอกให้ผมใจเย็นผมรอมาห้าชั่วโมง

ทางนู้นเนี่ยที่อุดรก็รอรับอยู่ห้าชั่วโมง
นี่ครับทุกผู้ชมครับคลิปนี้ได้รับการเผยแพร่ออกมา
ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามเมษายนนะครับ
เที่ยวบินจากกรุงเทพจะไปต่างจังหวัดนะฮะ
เดินทางล่าช้ากว่ากำหนดนะฮะที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ

จากกรุงเทพไปอุดรธานีนะครับ
คือทางสายการบินตอนนั้นเขาก็พยายามชี้แจงว่า
เดี๋ยวเขาชดเชยให้ตามเรื่องของกฎหมงกฎหมาย
มีเรื่องการชดเชยขั้นต่ำหรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเที่ยว
คูปองอาหารจัดหาที่พัก

แต่ผู้โดยสารเขาบอกเขาต้องการเดินทาง
คือเขาจะเดินทางแต่เขารอมาห้าชั่วโมงตกลงจะยังไง
นี่นะฮะเราได้คุยกับหนึ่งในผู้โดยสารวันนั้นนะครับ
บอกว่าไม่พอใจมากนะครับเพราะมันเสียเวลารอนานเกินไป
แล้วไม่รู้คำตอบด้วยว่าที่รอเนี่ยคือให้รออะไร

ชดเชยจะชดเชยเท่าไหร่อะไรยังไงมันไม่สำคัญเท่ากับเวลาที่มันสูญเสียไป
เพราะบางคนเขาต้องการเดินทางวันนี้เขามีธุระเขาต้องการกลับบ้าน

ทุกคนไม่ได้กินข้าวนะคะคือที่เขาบอกว่าเขารับผิดชอบคือ
ให้แค่ขนมแล้วก็น้ำหนึ่งถ้วย
มันแทนข้าวไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่
อยากรู้ความจริงอะค่ะว่ามันเครื่องมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงต้องให้รอแบบนี้
ค่ะ เขาไม่บอกอะไรเขาแค่บอกว่าขัดข้องทางเทคนิค
ไม่มีการติดต่อมาเลยค่ะไม่ได้อยากให้ชดใช้อะไร
ขอให้เขาปรับให้ดีขึ้นบริการบริการให้ดีขึ้น

รอเติมน้ำมันเปลี่ยนเครื่องเครื่องมีปัญหาหรืออะไรก็ว่ากันไป
นี่สายการบิน เวียดเจ็ตนะครับออกแถลงการ
เป็นสายการบินเวียดเจ็ตนะครับที่หน้าเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเที่ยวบินของไทยเวียดเจ็ตที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลาเนื่องจากเหตุผลด้านการปฏิบัติการบิน

เหตุผลด้านการปฏิบัติการบิน
การเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลาการบินเป็นไปเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติการบิน
โดยสายการบินได้ดูแลผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่
ตามข้อกำหนดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่นะฮะเนื้อหาก็ตามที่เขาลงไว้ในเพจเฟซบุ๊คของเขานะครับ
ก็มีการเผยแพร่ออกไปนะครับแล้วก็มีผู้ที่ออกมาให้ข้อมูล
บางส่วนนะครับบอกว่าตกลงที่เขามีปัญหา
ก็คือไม่มีนักบินประมาณอย่างนี้นะฮะ
ลูกเรือไม่พอไม่มีนักบิน
จากนี้ไปเนี่ยจะให้ทำอย่างไรนะครับ
เพราะว่ากฎหมายที่มีคือการเยียวยาขั้นมาตรฐาน
หากสายการบินล่าช้าไม่เกินเก้าชั่วโมง

คือห้าชั่วโมงก็แทบเต็มที่แล้ว ตามกฎหมายบอกเก้าชั่วโมงก็แหม ค่ะ
ก็เนี่ยครับทางสายการบินเขาชี้แจงเบื้องต้นมาแล้วนะฮะ